ต้องพาไปนครราชศรีมาซะหน่อยเดี๋ยวให้ดูว่างานแบบมูเตลอยเป็นยังไง
เออมูเตลอยนะ เออ
เริ่มที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยคุณผู้ชมคึกคักเลยครับทั้งชาวบ้านนักท่องเที่ยว
มากันเยอะเลยนี่พาเด็กมาลอยพาเด็กมาลอยโอ้กระทงสวย
โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอเมืองครับเขาจัดกิจกรรมกันหลายจุด
อันนี้เป็นบริเวณบึงหัวทะเลเขาจัดแพร่ไว้ให้ผู้คนเนี่ย
ไปลอยกระทงในบึงกัน แล้วก็มีการแสดงน้ำพุประกอบด้วยนะ ค่ะ
มีเสียงเพลงแสงสีอะไรคลอมาคลอมาอลังการเลย
มีแสดงดนตรีประกวดนางนพมาศก็มีครับแล้วก็ประกวดกระทงจิ๋วฮะ
ส่วนที่สนามหน้าสารกลางจังหวัดนี่แหละคุณผู้ชมครับ
มีการจัดลอยกระทงใต้แนวคิดมูเตลอยค่ำคืนแห่งการมู
มันเป็นยังไงเขาเปิดให้ขอพรพระพุทธรูปโบราณจำลองครับ
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สี่ทิศเลยนะเหนือใต้ออกตกแบบนี้ครับนี่
และนี่คืออะไร กระทงสไลเดอร์พี่เบิร์ต

คือเราไม่ต้องเอามือเราไปลอยให้ตรงแหล่งน้ำเลยนะ

เอาลงสไลเดอร์ไปเลยแล้วเดี๋ยวกระทงก็ไปถึงน้ำเองฮะนี่นะฮะ
แล้วก็มีพลุอลังการเต็มท้องฟ้าเลยครับ ค่ะ

นี่ผ่านมาเข้ารายการมาแค่สิบเอ็ดนาที

ดอมมึงโกรธอะไรกูปะเนี่ย

อายุ สี่ร้อยสามสิบห้า ปีแล้วมีน้ำล้อมรอบแบบนี้

ไหว้สการะองค์พระประธานเก่าแก่
ยามค่ำคืนกันด้วยครับส่วนรอบก็ประดับประดาษตกแต่งไฟสวยงาม

เขาบอกว่าสีสันในงานนี้นี่

สรุปแม่ค้าเป็นนางยักษ์หรือเป็นนางกวัก
เอาดี ถ้าฟังเสียงนะเขาบอกเที่ยวไหมพี่เที่ยวไหมพี่ ไม่ อ่า

แล้วเรียกให้มาเที่ยวในงานไงอุดหนุน
คืออย่างน้อยซื้อกระทงตังค์ที่ได้ก็เอาตังค์เข้าวัดนี่แหละค่ะ
ไปต่อที่ประเพณียี่เป็งเชียงใหม่ดีกว่า

มีนักท่องเที่ยวและชาวบ้านพากันไปร่วมรอยกระทง
ตรงคลองตรงนี้เลยคลองแม่ขาที่เราเคยนำเสนอไปคุณผู้ชม

ที่โอตารุที่ญี่ปุ่นแล้วเขาก็ปรับภูมิทัศน์กัน

คือแต่ก่อนนะย้อนไปนี่เป็นเน่าเสียเลย

ตกแต่งด้วยดอกไม้สีสันสดใสนะมาวางขายกัน
ราคาเออราคาดีจังอะโอ้โหถ้ากรุงเทพหาไม่ได้อย่างนี้นะ
เท่าไหร่ เออถูก ครับ ที่นั่นก็ขาย สามสิบห้า บาท ไปจนถึง ห้าสิบ บาทเอง พี่น้ำแข็งเจอเท่าไหร่

๕๕๐บาท

เขาทำดีไง แบบเออเขาทำประณีตเออ ทำ ประณีตอ๋อ อะอะ
ซื้อที่ไหนบอกไหม เอาไม่บอกดีกว่าไม่บอก

อยู่สูงจากระดับน้ำในคลองแต่เจ้าหน้าที่ก็
เขาตั้งสไลเดอร์มาสักครู่ให้เห็นกันครับ

แล้วก็ปล่อยให้ไหลไปลงตามน้ำเลยครับ